รันเวย์ไหนเธอก็สับขามาทุกรันเวย์แล้วนะคะคุณผู้ชม
เจองานแฟชั่นโชว์ที่ไหนเนี่ยนะต้องมีแพนเค้กเป็นหนึ่งในรายชื่อเสมอเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเตรียมบินไปร่วมงานกับแบรนด์ดัง
เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าก็มีกดดันกันบ้าง
เพราะต้องทำงานให้ดียิ่งขึ้นไป
แม้ว่าจะเดินสายออกไปทำงานต่างประเทศบ่อยแบบนี้เนี่ยนะคะ
สารวัตรหมีหนุ่มคนรู้ใจเขาก็ไม่ว่าอะไรนะคุณ
แต่ว่าจะมีบ่นคิดถึงบ้างไหมไปฟังแพนเค้กค่ะ
แล้วก็มีแบรนด์ไทยอีกสองแบรนด์ที่ได้ไปเดินที่นู่นด้วย
ในนามของแบรนด์ไทยนะคะที่มีโอกาสได้ขยับขยายไปที่ระดับโลก
ซึ่งแพนว่าในนามคนไทยเราก็ภูมิใจอะ
ที่เรามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมของแบรนด์ไทยด้วยค่ะ
เขาก็เข้าใจนะคะแต่ก็จะมีบอกว่าโอเคเดินทางอีกแล้ว
หรือว่าไปไหนแต่เขาก็จะรู้ว่าเราไปทำงาน
ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าเราก็ไปทำงานมันก็เต็มเกือบแทบทุกวันอะไรอย่างนี้
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงของการทำงาน
ค่ะ เราก็ดูแลกันทุกวันก็เราก็แฮปปี้ในในนะทุกวันนี้ที่เราได้ดูแลกันแบบนี้
ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรเลยค่ะไม่ได้แบบว่าจะต้องเมื่อไหร่ยังไงต้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่แพนว่าในเมื่อเรายังมีเรื่องที่ยังทำอยู่พี่หมีเองก็เรียนอยู่เหมือนกัน

ค่ะก็คือต่างคนก็ต่างมีภารกิจคุณหมีเองเนี่ย
ส่วนคุณแพนเค้กเองตอนนี้ก็งานเยอะเหลือเกิน
งานแฟชั่นในบ้านเราเนี่ยงานไหนต้องเจอแพนเค้กนะ

เนี่ยกำลังจะมีผลงานกับแบรนด์รังในต่างประเทศอีกด้วย
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้เธอแล้วเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเธอกันด้วยนะ
อนะภูมิใจกับเธอจริงด้วยนะคะ